ของคุณพิมรี่พายแล้ว ก็ เจ้าของโรงงานที่ ผลิตน้ำปลาร้าให้เขา อ่า ค่ะ อืมอืม
คุณผู้ชมตอนนี้คือทัวร์ลงเธอนะแต่ว่าก็มีคนที่ยื่นมือไปช่วยเจ้าของโรงงานด้วย ค่ะ
อันนี้ช่วยเจ้าของโรงงานนะฝั่งเจ้าของโรงงานโอเคอาจจะใจชื้นได้นิดนึง
คนยื่นมือมาช่วยเหลือแต่คุณพิมพ์ริพายสิเก็บอารมณ์ไว้ไม่ไหวครับ
ไลฟ์ระบายแบบนี้ฮะ เออ ช่างเถอะยิ่งพูดยิ่งก็เธอไม่ออกมาพูดไงเขาไม่ให้กูพูดอะ เขาบอกว่าคุณพิมพ์เป็นขนาดเนี้ยคุณมีธุรกิจขนาดนี้จะพูดต้องมีหลักฐานคุณมีแบบพูดด้วยอารมณ์ เขาไม่ให้กูพูดเขาทำงานกันอยู่ เขารวบรวมข้อมูลกันอยู่
มึงจะเอาแต่คำที่มึงอยากได้ยินไปถึงไหนวะ

มึงอยากมึงรอเดี๋ยวมันกระจ่างแน่
ขอปิดไลฟ์แป๊บนึงนะคะ พักใจก่อน

ผมจะคืออารมณ์เปลี่ยนแล้วนะขึ้นขึ้นลงแล้วนะ
ผมตอนนี้คือดูแล้ว พักไลฟ์แป๊บนึงนะพักไลฟ์
ความอัดอั้นของคุณพิมรี่พายมัน มันหนักหน่วงขนาดไหน ค่ะ

อยู่พูดไปเดี๋ยวมันเสียไงรูปคดี
เธอก็บอกเธอน้อยใจนะโดนด่ารุนแรงเลย
เธอไม่ได้อยากทำตัวให้มีปัญหาอยากจะทำงานอยากจะขายของ
อยากจะบริหารองค์กรให้มันดีเพราะรู้สึกว่า
เธอบอกเสียงเธอไม่เหมือนเดิมแล้วปีนี้กลัวว่าจะไม่มีเสียงพูด
แล้วในอนาคตเนี่ยอนาคตในองค์กรจะอยู่ไม่ได้
ก็พยายามไม่ให้มันมีปัญหาไม่ให้เกิดปัญหาสุดท้ายก็ยังมีปัญหา
แล้วทำไมคุณพิมพ์ริพายไม่ออกมาพูดล่ะเธอก็ชี้แจงว่า
ก็ทนายเนี่ยขอทำงานห้ามเธอไม่ให้พูด เลยมาพูดได้แค่นี้
ระบายอารมณ์ได้แค่นี้ ก็ขอโทษหรืออโหสิกรรมให้แล้วต่อกัน อืม
คุณพิมพ์ริพายยังบอกอีกว่าจำไว้ให้ดีเมื่อความจริงปรากฏ
หลับตาแล้วก็ขอโทษพิมพ์หรืออโหสิกรรมให้กันก็แล้วกัน
ไม่ต้องถูกใจกันก็ได้แต่ว่าถ้าไม่ชอบกัน

ถ้ายังไม่รู้อะไรคนที่อยากรู้ก็คอยดูว่ามันจะเป็นยังไง
ให้รอดูตอนจบอย่าเพิ่งตัดสินกัน
เพราะคำพิพากษาของคุณลูกค้าในอินเทอร์เน็ต
มันค่อนข้าง ที่จะ จุด จุด จุดครับ มึงจะเอาแต่คำ ที่มึงอยากได้ยินไปถึง
หลังจากนั้นคุณพิมพิริพายก็บอกว่าไม่อยากพูดละ

ประเด็นนี้คุณผู้ชมฟัง ฟังทาง ฝั่งคุณพิมรี่พายไปแล้วมึงลง มานี่
มาดูฝั่งคุณกบคุณกบเจ้าของโรงงานเนี่ย

ซึ่งเป็นคู่กรณีของคุณพิมของคุณพิมรี่พายเนี่ยนะ
มีคนยื่นมือมาช่วยเหลือก็คือพี่สามารถพยักอรุณ
อ่อนซ้อมรักไปหน่อยเนี่ยนะ นี่ นั่นแหละ
มา ส่งน้ำปลาร้ามาที่ สามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับครับ
ส่งมาเลยครับเขาพร้อมอุดหนุนแล้วก็ติดแฮชแท็กว่า
คนดีต้องมีที่ยืนในสังคม อุ้ย
ไม่ใช่แค่พี่สามารถนะ คุณแคนดี้รากแก่น อ่า
ก็โพสต์ภาพถ่ายกับคุณกบนี่แหละเจ้าของโรงงานเลย
บอกว่าจะช่วยเหลือเจ๊กบให้ขายปลาร้าได้หนึ่งล้านขวดเพื่อปลดหนี้
แล้วคุณแคนดี้เนี่ยก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ครับ
ขายกระเป๋าแบรนด์เนม แล้วก็มีขายของสายมูด้วยนะอ่าใช่
มีลูกค้าเพียบขายดีจนสามารถจะปลดหนี้ปลดสิน
สร้างบ้านหลังใหญ่ได้เลยครับ แล้วเจ้าตัวก็ไลฟ์สดกับเจ๊กบ ค่ะ
เพื่อช่วยขายปลาร้าด้วยครับนี่ฮะ